การเมืองไทยช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงของการ
รับสมัครสมาชิกพักของพักการเมืองต่าง

ใครอยากลงสอสอกับพักไหนเอาให้ชัวร์เนี่ย
ต้องไปเป็นสมาชิกพรรคเขาก่อน ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ใช่ เดี๋ยวไม่ทัน เก้าสิบ วันก่อนวันเลือก ตั้งก่อนวันรับสมัครเลือกตั้งนะครับ ช่วงเวลานี้ที่ฮือฮาเนี่ยนะครับก็เป็นการไปสมัครเป็นสมาชิก อืมก็ทยอยเปิดตัวกัน มาเรื่อยๆนะคะ ใช่ ค่ะ
ของพลเอกยศนันหร่ายเจริญอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด

เพราะว่าเคยเป็นทหารที่ใกล้ชิด
เป็นน้องรักของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ถือเป็นแกนหลักของเตรียมทหารรุ่นสิบหก
แล้วก็เหมือนกับพลเอกประวิทย์นั่นแหละก็แต่งตั้งให้เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด

แล้วพอเกษียณมาแล้วช่วงเวลานี้มาสมัครเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติ
ซึ่งก็ต้องว่ากันตรงก็คือคนละคั่วกับคอสชนะฮะ
แล้วตอนไปสมัครเป็นสมาชิกพักเนี่ยก็ได้เรียกร้องให้ทหารทุกคนยืนเคียงข้างประชาชน
บอกว่าหมดยุคของการใช้อำนาจพระเด็จการมาปกครองประเทศแล้ว
เพราะบทเรียนการยึดอำนาจตลอดสี่ปีกว่าที่ผ่านมา
แสดงให้เห็นแล้วว่าประเทศชาติไม่เจริญก้าวหน้าประชาชนเดือดร้อน
ถึงเวลาแล้วที่ทหารทุกคนต้องหันมาหาประชาชน

ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
พลเอกประวิทย์พูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่า
แต่ครั้งนี้รู้สึกผิดหวังในตัวพลเอกยศนันมาก
เพราะเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาตนมาก่อน

ไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อน
พูดไว้เป็นจิ้งจกว่าครับเปลี่ยนสีปั๊บ เอออะไรอะไรจะจิ้งจกอะ ปาไปอยู่พรรคไหนก็ได้แต่ว่า
บัญชามา กลัวไหมคะว่าจะมีมาแฉอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยมีไม่กลัวหรอกไม่แฉอะไร จะไปแฉอะไร ไม่มี แฉ โอ้ยข้อมูล ก็มีข้อมูลจะดีๆทั้งนั้นนะดิ เพราะเขาก็รู้ ข้อมูลเยอะอยู่กับท่านมา
ไม่จะแฉเรื่องอะไรไม่เคยทำอะไรผิด
เป็นแฉคอสชเนี่ย
แฉเรื่องอะไรคอสชทำอะไรผิด

เป็นความคิดของเขา เป็นความคิดของเขา
แต่ว่ามันก็แปลกดีนะ อยู่กับเรามาตลอดนะครับ
ก็ไปด่าคอสช.
มันไม่คิดถึงข้าวแดงแกงร้อนเลย
การอยู่กับผู้ใต้บัญชามาโดยตลอดนะ
แล้วก็มา ว่าคอสชอะไรอย่างนี้
ครับ คสชก็ทำทุกอย่าง
ตอนอยู่ทำไมไม่พูดอะ อืม
ก็มีข้อความสวนกลับมาโดยพลันเลยนะครับจาก
ทักษิณชินวัฒน์อดีตนายรัฐมนตรีนะฮะได้ทวิตข้อความ

ทหารที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา
น่าชื่นชมกว่าทหารที่เข้ามาโดยการยึดอำนาจไหมครับป้อม

เคยมาเกาะโต๊ะขอเก้าอี้พบทบอะไรอย่างนี้

ผลเอกยศนันบอกว่าอยากจะเป็นรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิต

แต่ไม่รู้ว่าฝันจะเป็นจริงหรือเปล่า

มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ

สวัสดิการเพิ่มเติมกับผู้มีรายได้น้อย
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายการเมือง

รัฐบาลคงกังวลเรื่องเศรษฐกิจ

ซึ่งเรื่องนี้พักประชาธิปัตย์ได้ชี้ให้เห็น

แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องทำอย่างเป็นระบบ

อยากจะมอบอะไรให้ได้ตามใจชอบ

เชื่อว่าประชาชนมองออกอยู่แล้ว

มากเท่าไหร่ ก็คุณพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกรัฐบาลก็ยืนยันนะฮะบอกว่า
มัติโครงการงบประมาณต่างๆเพื่อประชาชนจริงๆนะไม่เกี่ยวข้องไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองอะไรทั้งสิ้น อืมบอกว่าคิดมานานแล้วไม่ได้คิดวันนี้ก็มีการประชุมครม.แล้วก็บอกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย พลเอกประยุทธ์ก็บอกไงบอกโครงการคิดมานานแล้วบังเอิญมาเร่งสปีด